น้ำชานะคะคุณแม่ของแฟนหนุ่มน้ำชาเนี่ยไม่ปลื้มน้ำชาซะแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบุคลิกของน้ำชาเนี่ยมันจี๊ดจ๊าด
ดูเปรี้ยวอะ ดูเป็นแบบสาวเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่า ซีซาด
ใช่แล้วล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะได้สอบถามแหล่งข่าวนะคะ

ได้ข้อมูลมาว่าเรื่องข่าวแม่ดรวาวไม่ปลื้มน้ำชาน่าจะใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โดยผู้ใหญ่ทางโน้นนะมองว่าบุคลิกสไตล์น้ำชาเนี่ยเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไป
แต่เรื่องแต่งยังไงก็แต่งแน่นะคะ

ใช่แล้วนะคะเพราะจริงทางฝั่งน้ำชาคุณแม่ก็เตรียมสร้างบ้านให้อยู่แล้ว
ประมาณว่าแต่งเข้าบ้านน้ำชาก็ได้นะคะ
ส่วนดรวาวเองค่ะก็ทำงานหาเงินเอง
หากจะแต่งคงไม่รบกวนคุณแม่ฝ่ายชายเช่นกันค่ะ
เคลียร์ปึ้งจบปึ้งแต่ยังไงก็รอฟังคำตอบ confirm จากน้ำชาอีกทีละกันนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
แต่รอฟังเจ้าตัวก่อนดีกว่านะคะว่าคุณแม่ไม่ปลื้มจริงหรือเปล่า เออน้ำชา
แล้วที่มีกระแสดราม่งดราม่าออกมาเนี่ย
จริงเท็จแค่ไหน
แต่ที่รู้เนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยเป็นความจริงแหละ
ใช่ค่ะก็ขอแต่งงานกันสักขนาดนั้นนะจ๊ะ

จะต้องมีความเคลื่อนไหวแหละจากประเด็นที่เกิดขึ้นประเด็นนี้นะคะ